พาไปที่พัทยาค่ะเราเล่าข่าวว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
กระโดดตึกตายบ่อยมากจริงนะคือคนในพื้นที่จนเขาคิดว่าเอ๊ะมันเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
ทำไมชาวต่างชาติชอบมากระโดดจากโรงแรมกระโดดจากคอนโดมิเนียมเพื่อฆ่าตัวตายที่พัทยา
ล่าสุดมีอีกแล้วเช้าวันนี้เลยแปดโมงครึ่งที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งนะคะ
ที่ตำบลหนองปลืออำเภอเมืองอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
พบศพนายทีเบอร์ซุกเก้อายุห้าสิบห้าปีสัญชาติเยอรมันค่ะ
นอนเสียชีวิตอยู่บนพื้นชั้นล่างสภาพศพนอนหงายใส่เสื้อสีดำกางเกงขาสั้นสีน้ำตาล
ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะคะคือมันสมองกระจายกระโหลกเปิดเลยอะค่ะ
เจ้าหน้าที่คอนโดมิเนียมก็ต้องนำวัสดุเหมือนกับกล่องขนาดใหญ่อะ
ครอบร่างของผู้ตายเอาไว้เพื่อรอเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
นายอาทิตย์รุ่งสำริทเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเขาเล่าให้ฟังนะคะ
ว่าเขาก็ยืนปฏิบัติหน้าที่อยู่ได้ยินเสียงดังเหมือนอะไรก็ไม่รู้แหละ
ตกกระทบพื้นแบบแรงมากหันไปดูโอ้โหเห็นภาพคาตา
เป็นภาพน่าสยดสยองอะค่ะก็พบศพผู้เสียชีวิตเนี่ยคือกระแทกพื้นไปแล้ว
รีบแจ้งผู้จัดการรีบแจ้งตำรวจ จากการตรวจสอบเนี่ย
ทำให้รู้ว่านายทีเบอร์ผู้ตายเนี่ยนะคะกระโดดลงมาจากชั้นสิบห้า
ครับ คาดว่าเป็นการฆ่าตัวตายนี่แหละค่ะเพราะว่ามีจดหมายลาตาย
เขียนถึงเพื่อนเอาไว้ด้วย แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งศพไป
ชนะสูตรอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
โดมิเนียมที่เกิดเหตุแห่งนี้ค่ะเคยมีเหตุการณ์คล้ายกัน
เกิดขึ้นมาแล้ว จนคนพูดถึงเรื่องของอาถรรพ์น่ะ อืม
สำหรับคอนโดมิเนียมแห่งนี้แห่งเดียวนะก็เคยมีแต่สำหรับในพื้นที่พัทยาก็มีบ่อย
อืมถ้าจะไล่เรียงเฉพาะในช่วงปีนี้อะนะคะสิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา
มีนักท่องเที่ยวชายชาวต่างชาติอายุห้าสิบปีกระโดดห้างสรรพสินค้าจากชั้นหกลงมา
ยี่สิบสี่พฤษภาคม มีผู้หญิงคนนึงเป็นชาวเวียดนามอายุยี่สิบห้าปี
กระโดดลงมาจากโรงแรมชั้นห้า ยี่สิบมิถุนายนมีนักท่องเที่ยวชายชาวอิตาลีอายุห้าสิบเจ็ดปี
กระโดดจากห้างสรรพสินค้าชั้นหก สามกรกฎาคมชายชาวต่างชาติอายุประมาณสี่สิบปี
กระโดดคอนโดมิเนียมจากชั้นสิบเอ็ดแล้วก็ล่าสุดเหตุการณ์เช้าวันนี้ที่ คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งครับ
ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี มันก็มีทั้งอุบัติเหตุแล้วก็การตั้งใจฆ่าตัวตายนะ
คือมันก็ป้องกันลำบากแหละของอย่างนี้